ตามตลอดนะโอ้โหก็ในช่วงเวลาที่กำลังหิวกันเลยใช่ไหมล่ะ

บางคนหาช่วงกลางวันไง
ถ้าไม่รู้จะไปร้านไหนผมแนะนำร้านนี้เอาไหม
นี่เลยร้านครัวหนังตะลุงชมจันซีฟู้ด

ใครที่อยู่กรุงเทพไปง่ายเลยอยู่แถวถนนเสรีไทย

ทีเด็ดของเขาก็คือการนำอาหารแบบฉบับปักใต้แท้

น่ากินน่าทานขนาดไหนติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
ตลอนกินวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปกินอาหารใต้นี่ไม่ต้องไปถึงปักใต้ด้วยนี่
อย่าโกรธผมนะชาวใต้ผมพยายามแล้วจริงๆ
แต่จะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าอยู่กรุงเทพไม่ต้องไปถึงปากใต้ก็ได้กินอาหารใต้รสเลิศได้เหมือนกัน
อยู่ที่ไหนอะไรยังไง ติดตามในตลอดกินวันนี้จ้า
คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่ารถคู่ใจ All New Isuzu D-Max Highlander ของผม
มาพร้อมกับระบบความบันเทิง Isuzu Ultimate Entertainment
แค่กดเชื่อมต่อปุ๊บแอปพลิเคชันต่างๆในหน้าจอมือถือของเราก็จะปรากฏอยู่บนหน้าจอของรถเลยล่ะครับ
โดยเราสามารถเลือกใช้งานแอปพลิเคชันจากหน้าจอได้เลย
เราเดินทางมาถึงกันแล้วนะกับร้านนี้ครัวหนังตะลุงชมจันทร์ซีฟู้ด
บอกไว้ก่อนเลยว่าร้านเนี่ยผมนัดกับเจ้าของร้านเขาเอาไว้
รู้จักกันด้วยบอกเลยว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน

สวัสดีครับ เป็นไงที่ร้าน
ต้นฉบับแท้ๆในละแวกนี้แหละครับ ก็ใน

คนนครบ้านเดียวกันคนนคร

เรื่องของเรื่องเนี่ยเราก็คนบ้านเดียวกันแหละว่างั้นเถอะ

เลยครับ

ต้องเหมือนต้องเหมือนหนังนั่งกรุงเทพ

ผมได้ รางวัลรักษาวัฒนธรรมดีเด่นท้องถิ่น
สิ่งหนึ่งที่ดูแล้วมันแตกต่างจริง
ก็คือความเป็นอาหารพื้นบ้านที่มาจากนครศรีจริง
แล้วที่นี่มีให้เลือกมากกว่าสองร้อยเมนู

มันเยอะมากไงกำลังกะลุยเนี่ยนะ
วันนี้เราเลือกมาแล้วทางร้านเองก็แนะนำด้วย

นี่คือ คั่วปลาดุกนาเวลา
คั่วปลาดุกนาใบยี่รา

ตัวใบยี่หร่านี่มันมันทำให้สมุนไพรอะครับ

นี่ ดุกนา ก็จะเป็นแบบเนี้ ยแท้ๆวิธีทานก็นั่นแหละแบ่งๆ เป็นๆครับเป็นๆครับ

พี่โพด โอ้ย เผ็ด แต่ว่าไม่ใช่ว่าเผ็ดจนทานไม่ได้นะ ครับ ร้อน
ครับ ของพริกไทยครับ เผ็ดหอมของพริกไทย สมุนไพรต่างๆนี่มันรวม
ปลาดุกมันเนื้อแน่นเนื้อสะดุ้งของจริง
แล้วใบยี่หร่ามันช่วยชูรสให้อร่อยมากขึ้นอะ
รับรองคุณจะติดใจมันคือเผ็ดอร่อยครับ

ผมชอบกระถิ่นพริกเผาเค็มทอดซีฟู้ด
น้ำจิ้มนี้อร่อยมากซีฟู้ดครับสูตรที่ร้านเฉพาะครับ
ลงไปแล้วนะโอ้ย

ดีจริง ๆมันไม่คาว แล้วมันหวานที่ผมชอบมากๆเลยนะ ครับ ครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดอะ สูตรเด็ดเคล็ดลับเลยอะ

ถามเคล็ดลับไปหลายรอบแล้ว

ผมเห็นอะไรที่มันเป็นก้อนเล็ก

อ๋อเหรอ แล้วปลานี่คือปลากด ครับผม ปลากด
แต่มันขี้หนูเนี่ยมันทำให้ลดความเผ็ด
เคี้ยวเข้าไปเนี่ย มันมากครับ

คือตั้งแต่ปู่ย่าตายายที่ใต้ทุกคนต้องรู้จัก
แล้วมันข้นจริงอะตักไปคุณแทบจะไม่เจอน้ำน้ำขลุกขลิกเลยนะ

ครับเราคัดของตรงส่วนสะโพกครับ
เคี้ยวไปเนี่ยโอ้โหมันเหมือนมันนุ่มไปเลยนะ

สูตรนี้คือสูตรของต้นฉบับ ป้าใต้นครศรีธรรมราชแท้ๆ
ฟังแล้วรู้สึกมันจะมันหรือเปล่าท่าน
หนังหมูมันก็มาแล้วนะ มีกะทิลงไปอีกครับ
มีหัวขามีพริกมีตะไคร้มีใบมะกรูดมีกระเทียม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

ร่อยจังหู้ราคาเป็นยังไงกันบ้าง
เอาที่เราทานทานกันไปหอยนางรมจานนี้

เครื่องแกงแกงจะอยู่ได้ร้อยห้าสิบบาทถึงร้อยแปดสิบบาท

ทุกถ้วยครับประมาณนี้อยู่ที่เครื่องเกี่ยวเครื่อง แกงใต้ อ๋อ

ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมบอกเลยว่าอร่อยมาก
แถมราคาย่อมเยาว์ด้วยนะครับ

อร่อยจริงเด็ดมาก

ขับมาตามเส้นถนนเสรีไทย
ร้านจะอยู่เส้นถนนระหว่างซอยเสรีไทย ห้าสิบเก้า และซอย หกสิบ
พอขับเลยซอยห้าสิบเก้ามา
ข้ามสะพานข้ามคลองลำบึงกลุ่มมานิดเดียว
ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือเลยล่ะครับ

เมื่ออร่อยจังหูอร่อยถูกจิตถูกใจ

มอบให้กับพี่โพดไปเลยนะครับ
เป็นของที่ระลึกในวันนี้ครับ

สัปดาห์หน้านะครับตลอดกิน
ผมและรถคู่ใจของผม All New Isuzu.

ต้องบอกเลยว่าอร่อยจริงเด็ดมาก